คือต้องพูดอย่างนี้ สภาพการในขณะนี้ นะครับถ้าตามตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับ
ในข้างของฝ่ายที่ ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ก็มีสอง
ส่วนพรรคพลังประชารัฐบวกพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
แล้วมียังไม่ตัดสินใจอีกเนี่ย อ่าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งหลักๆก็คือประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยที่เหลือก็เป็น ชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนาอะไรต่างๆนะฮะ
ถ้าหากคำนวณตามสูตรที่ผมว่าคือตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดังที่ว่าไปเนี่ย
จะเห็นได้ว่า พลเอกประยุทธ์นั้นถ้าหากว่ามีสว สองร้อยห้าสิบคนจริงที่จะยกมือให้ทุกคน นะครับเขาก็เกือบได้แล้วเห็นไหมฮะ
ก็เกินกว่ากึ่งหนึ่งของสองสภาก็เป็นนายกได้ละ อันนี้คือพูดในแง่ที่ว่าพลเอกประยุทธ์ได้สวทุกคนเลยนะยกมือให้นะ ถ้าได้ขึ้นมาปั๊บ
ก็ขาดแค่สามคน สามคนเนี่ยนะครับต่อให้ประชาธิปัตย์ และภูมิใจไทยไม่มายกมือให้
คนก็ไม่น่ายากใช่ไหม จากชาติไทยหรือชาติไทยพัฒนาก็น่าจะมาได้
ก็แปลเป็นนายกแน่ๆแต่ ปัญหาคือว่า ในฝั่งของ เพื่อไทยบวกอนาคตใหม่และพรรคอื่นๆเนี่ย

บวกพรรคคุณมิ่งขวัญเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือสองร้อยห้าสิบสาม ก็แปลว่าเกิน

จะมีเสียงไม่ถึงครึ่งสภา ผู้แทน

เป็น อำนาจของสภาผู้แทนเท่านั้น การเสนอกฎหมาย
การเสนอกฎหมายเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าสภาผู้แทนก่อน
ทำนองเดียวกันนะครับ ถ้ามีเสียงไม่ถึงครึ่งในสภาผู้แทน
ร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติต่างๆจะผ่านสภาผู้แทนได้ไง
ในทางกลับกันครับ ในข้างพรรคเพื่อไทยอนาคตใหม่และอื่นๆเนี่ย
แม้ว่าจะมีเสียงเกินครึ่งสภา แต่ก็เป็นนายกไม่ได้
แต่ว่าตัวแปรคือภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ครับว่าจะเลือกไปข้างไหน
แต่อย่าลืมว่าต่อให้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เสียง รวมมาอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด
ตัวเลขขณะนี้ก็ยังเป็นแค่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ
แต่ว่าในข้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถ้าเทไปรวมข้างเพื่อไทย อนาคตใหม่เมื่อไหร่นะครับนะครับ
จะได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับที่ต้องการคือ สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็หมายว่าตอนนี้มันปริ่มมากเลยไง
ทั้งสองข้าง แต่เรื่องที่ใหญ่กว่าคือเรื่องนี้ครับ ผมพูดข้ามช็อต ไปเลยนะข้ามช็อต
กกตเนี่ยเขาต้องประกาศ ผลเลือกตั้ง นะครับ ให้มีสสเนี่ยอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใน หกสิบ วัน

ตามรัฐธรรมนูญกกตมีอำนาจประกาศเพียงแค่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ก็จะเกิดเป็นสภาผู้แทนซึ่งสามารถจะประชุมสภา
คือประชุมสภาวาระแรกของเขาคือจะประชุมเรื่องของการเลือก ประธานรัฐสภา
ซึ่งเป็นผู้เรียกประชุมสภาผู้แทนและวุฒิสภา
ในเมื่อตัวเลขมันมันปิ่มๆขนาดนี้เนี่ย
การประกาศขาดไป ยี่สิบห้า คนมีผลนะครับ

เราก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า คนในข้างไหน
เกิดเป็น ยี่สิบห้า คนในข้างฝ่ายที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ย
กกตก็ถูกมองแน่นอน นะครับว่าทำตามใบสั่งหรือเปล่าคนจะตั้งคำถาม
ผมไม่ได้บอกกรกตมีปัญหานะครับ
แต่ในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับของประชาชนเนี่ยน้อยที่สุดจริงๆ
พอถึงตอนเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ตัวเลขสภาผู้แทนเนี่ยมันไม่ต้องถึงห้าร้อยก็ได้ไง
และจำนวนเสียงที่ใช้คือมากกว่ากึ่งหนึ่งของทั้งสองสภา
ก็แปลว่าในกรณีเช่นนั้นเนี่ยตัวเลขของการยกมือให้ใครสักคนเป็นนายกเนี่ย
มันไม่ถึง สามเจ็ดหก แล้วนะครับ ถ้ามันขาดไป ยี่สิบห้า

ยี่สิบห้า ยิ่งไม่ประกาศปุ๊บนะมันยิ่งเกิดความไม่ชัดเจน
นะครับและที่หนักมากคือเกิดการโจมตีกันเนี่ย เกิดการทำลายล้างกัน
เพราะยังไม่ประกาศผลยังไม่ตั้งรัฐบาลเนี่ย
ภาวะการของการโจมตีกันก็เลยยืดยาวออกไปไงอันนี้
ดีสุดคืออะไรรู้ไหมครับ ประกาศให้หมด
ไม่ต้องมากักเอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้า พฤษภาคมประกาศให้หมดไปเลย
ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยค่อยไปสอยเอาหลังจากเป็นสสแล้ว
แล้วเดี๋ยวการเมืองมันจะเดินหน้าไปได้
ตัวแปรที่หนึ่งพอประกาศผลปุ๊บภูมิใจไทย
ตัวแปรที่สองคือ ประชาธิปัตย์ที่เหลือเนี่ยปรับตาม

ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับพรรคที่เหลืออยู่เนี่ย
ถ้ามารวมข้างพลังประชารัฐเนี่ยถ้าหากว่าภูมิใจไทยไปอยู่กับอนาคตใหม่แล้วเนี่ย
ขนาดยังไม่ไปเนี่ยนะครับจำนวนของพรรคซึ่งประกาศว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์
ก็ยังเกินครึ่งไปแล้วนะฮะถ้าหากไปรวมอีกก็จะกลายเป็น สามร้อย กว่า
นั่นหมายถึงรัฐบาลยิ่งเหลือแค่ไม่ถึง สองร้อย
แล้วถามว่าจะอยู่ได้เหรอรัฐบาลที่มีเสียงสสไม่ถึงสองร้อย
นักการเมืองเขาอ่านเกมออก เขาก็รอ
เขาก็รอครับ รอตัวแปรหลักคือใครครับ ภูมิใจไทยอันดับหนึ่งอันดับสองประชาธิปัตย์
ความจริงประชาธิปัตย์สำคัญไม่แพ้ภูมิใจไทยนะครับในในตรงนี้
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าหากเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ดังนั้นถ้าหากบรรดาผู้แทนปวงชนเนี่ยเขาอยากให้มาตรา สี่สิบสี่ หมดไป
เขาก็มีทางเดียวเขาต้องเลือกนายกให้ได้ มันจะเกิดการที่ต้องเจรจากันนะครับ
แล้วคราวนี้จะเกิดกรณียกเว้นอย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อน
มันอาจจะเกิดประเภทที่เรียกว่าเกิดการยกมือให้โดยไม่ขอเป็นรัฐบาลด้วยไง เพราะมันคือการเลือกถึงตอนหนึ่งๆนะครับ ตอนที่โหวตกันเนี่ยมันจะมีสองคน คนหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อีกคนหนึ่งเป็นใครก็ได้ จากข้างซึ่งไม่เอาพลเอกประยุทธ์ ถึงตอนยกมือเนี่ย มันคือการตัดสินใจว่าจะยกให้ใคร
ดาพรรคซึ่งยังไม่ตัดสินใจเขาก็ต้องตัดสินใจละ ดังนั้นการที่จะมีเสียงสามเจ็ดหกจากสภาผู้แทนไม่ได้แปลว่ารัฐบาลสามเจ็ดหกเสียงเสมอไปนะครับ
ถึงวันยกมือเลย แล้วอย่าลืมอย่าลืมเสียงสวอีกสองร้อยห้าสิบเสียงนะครับ
อาจจะนะครับได้ครบหมดทุกคนที่ต้องการ

ไม่สุดท้ายมันก็ต้องใช้เสียงข้างมากเด็ดขาด
สุดท้ายเนี่ยมันจะมีทางไปของมัน

นะครับ คสชและม สี่สิบสี่ก็ยังอยู่

อย่าลืมว่าการเมืองมันก็ยุ่งนะครับ

นะครับ แต่ปัญหาคือไม่มีสนชแล้ว
เพราะมีสภาผู้แทนและวุฒิสภาขึ้นมาแล้ว

เต็มที่ใช่ไหมครับในการแล้วก็เสียงข้างมากเนี่ย
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่มีเพราะถ้ามีก็เป็นนายกไปแล้ว
ใช่ไหมให้เลือกนายกไปแล้วใช่ไหมก็แปลว่าเป็นสถานการณ์ที่

และนั่นหมายความว่าจะโดนเสียงข้างมาก
เดินหน้าแน่นอน ถึงจุดหนึ่งมันไปไม่รอดหรอกครับ
สถานการณ์แบบนี้สุดท้ายต้องเลือกนายกจนได้
นักวิชาการเราทำหน้าที่

นึกออกไหมครับว่าถึงจุดหนึ่งมันจะมีทางไปของมัน
เพียงแต่ว่าขอให้มันไปได้
เพียงแต่ว่าขอให้มันไปได้